สวัสดีครับ

ปราศจากสารเคมีอันตราย
ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี

นางหายไปทำละคร ดำเลยอะ

ดวงตาที่ ดวงตาที่สาม

ไม่เจอกันนานมากเลยนะเหนื่อยไหมถ่ายละคร ฉันฉัน
เห็นพวกเธอตลอดเวลาอยู่ในโซเชียล เหรอ?

โพสต์ท่าแบบว่าทรงมันอะรูปอะที่เธอลงอะ สูงแล้วเขาบอกว่ามีแบบท่า
โพสนิดนึงอย่างเงี้ย เออแล้วบอกว่ามาเอียงๆแล้วหน้าจิกสุดฤทธิ์แล้วตอนนี้ขาย แล้วนั่นใครน่ะ

นางบอกว่าจะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไป

ก็หยุดเมื่อวานแล้วไงวันหนึ่งวันอาทิตย์ไง
แค่นี้พอแล้วเราทำงานแล้ว
ไม่รู้ก็เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าแต่งกันปุ๊บก็ทำงานกันเลยอะ

อาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้หนูได้พูด นี่นี่นี่นี่นี่

อาซาว่าเห็นพี่หมูเขาลงอยู่

นี่

สีนี้สวยมากเลยถ่ายรูปถ่ายรูปสวย
พี่รู้ไหมว่าแบบทุกคนอยากได้แจกัน

เริ่มมาจากแจกันก่อนเดี๋ยวต้องเล่า
ทีมงานนี้จากกันที่มันเป็นลายคลามอะค่ะ

พอเลือกมาแล้วก็เลยแบบเลือกจากการอันนี้แบบ
ลักษณะแบบนี้ให้มันอยู่ในการตกแต่ง
ก็เลยจะกลายเป็นสีนี้สีน้ำเงินสีฟ้า
จากการสั่งมาจากเมืองจีนไม่ใช่ของเมืองไทยนะคะ

แล้วทุกคนก็คืออยากได้จากกันตอนนี้

น้องชาย เพราะว่าเมย์เนี่ยอยู่เป็นโสดมานานมาก

ฉันเพิ่งรู้ความลับว่าโป๊ะแตกก็เพราะกัญชัยเหรอ
ไม่เพราะว่าพี่หนุ่มอาจจะเห็นรถนั่นแหละ
เพราะเขาจะมารอรับหนูบางวันอะไรอย่างนี้
คนอื่นก็ลงไปไม่เห็นมีแกเห็นคน

หนุ่มชอบหลับก่อน ตอนลงตอนลงไปต้องลงไปพร้อมกันเพราะ

ไม่ยอมกลับบ้านกับช่องผมก็จะลงกลับบ้าน
ใช่แล้วพี่หนุ่มลงพร้อมกับหนู ส่วนคุณ

เพราะคุณจะต้องยืนเมาส์ถึงคนนู้นคนนี้คนนี้ก่อน

ฉันก็ต้องยืนคุยงานนู่นนี่นั่นเปล่าวะ

คือจริงวันนั้นที่แบบเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าแบบ
ทำไมเห็นพี่บอลร้องไห้เยอะจังอะไรอย่างนี้

ความสูญเสียบางอย่างที่มันเป็นเหตุผลที่แบบว่า
ทำไมเราสองคนถึงรู้สึกแบบนั้นในวันงาน
อย่างเงี้ยคือคนที่ทำให้หนูรู้จักกับพี่บอลได้วันนี้

จากไป เสียชีวิต ทำไม ใคร
ซึ่งเป็นญาติพี่บอลค่ะเป็นแบบน้องชาย

พี่บอลมองข้างบนตลอดเวลาใช่
น้องเขาที่เป็นพลังให้เขาแบบกล้าที่จะมาคุยกับหนู
ก็บอกต้องสู้ไม่ต้องห่วงสู้เลยพี่ยังไงได้ต้องจีบ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหลายคนก็จะไปแบบไปตีความรู้สึก

มันเหตุผลนี้ลูกพี่ลูกน้อง

คือเพื่อนหนูแต่งงานแล้วเขามีเพื่อนผู้ชายซึ่งเป็นน้องชายของพี่บอล
เขาสนิทกันป่าหนูเจอกันก่อนแต่เหตุผลมาจากพี่คนนั้น
คือรถเมย์เรารู้จักกันก็มานานมากเลยนะ
ทำไมถึงชอบ คุณบอลทำไมถึงชอบผู้ชายคนนี้ คนนี้
ผู้ชายจีบเธอเยอะมากยายเม

ยังไงอะคนอื่นไม่ง่ายเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบเขาเป็นคนสบายดูไม่แบบไม่มีท่าเยอะอะ
ไม่ท่าเยอะไม่ซับซ้อนไม่ต้องมีอะไรต้องคิดเยอะ

ใช่ นี่แหละผู้หญิงจะอย่างนี้ ไม่เอาไง
ไม่เห็นจะเคยมีผู้ชายคนไหนให้มาจีบอะ

เยอะมากจนฉันบอกว่าหยุดเถอะหยุด
เพื่อนพี่เนี่ยนะโอ้โหชอบรถเมย์ทุกคนเลยอะ

ว่านางเป็นผู้หญิงแบบเรียบร้อยแบบผู้หญิงแบบ

เออ แต่วันเสาร์ที่ผ่านมา

แต่งงานคนอื่นจริง ๆโอ้ เขาจะไปไหมเขาจะไปแบบหนูไปสิคะ ใช่ เราต้องลงรูป ก็ต้องไปสิ ไปแล้วไปเจอกับคุณ ไปเจอกับคุณเอเอไงหน้าคุณแม่ผิดรูปอยู่นะ เขาต้องโพสต์ตลอดเลยนะ เออแต่ถ่ายรูปกับเอเลน่าเราจะแปลกๆเนาะ กล้องนางใช้อะไรวะ ดูซิขอดูรูปว่า เดี๋ยวหนูมีรูป พี่เดี๋ยวหนูมีอีกรูปนึง หน้า แปลก
แกเหมือนไม่ได้ถ่ายด้วยกันจริงนะมดดำฉันจะบอกให้

ด้วยแสงด้วยด้วยด้วยมุมหน้าด้วยอะไรอย่างนี้
ธรรมให้รู้ว่ากจะลืมฮ์เซทแล้วละ
เพราะว่าไปหาให้ตายน่ะหน้าเอก็เล็กกว่าแล้ว
นี่อันนั้นน่ะไม่เท่าไหร่รูปที่พี่เอส่ง
เบาเท่าเนี่ยเขาลงส่งเพลงนี้มา

เมฆอะ ดูดูดูดู เออยอม ตายค่ะ นี่ฉันคิดว่าหนุ่มกัญชัยเมื่อกี้ พี่เอ นี่พี่เอ ทำคนเดียวด้วยนะ

เอก็เกินไปนะ พี่เอส่งมาหน้าเล็กกว่าพี่เชยอีก

เห็นไหมหน้าเล็กกว่ารถโอ้โห หน้าเล็กกว่าเจ้าสาวเอเอ

นางมาถึงก่อนนะแต่หนุ่มเก่งกว่า

เขาก็พูดแล้วก็เธอเป็นญาติพ่อญาติแม่
โมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วแบบทุกคนก็ต้องวุ่นวายหมดกับหนู

พอนางมาปรากฏหนูบอกหนุ่มก็รอไป

ผมยังไม่ได้เข้าไปพี่ยังไม่ได้เข้าไป แล้วพอเขาบอกว่ายังไม่ยังไม่ออกจากบ้านไง พี่อยู่ในรถ
พี่ก็เลยนู่นวนรถกลับไปจอดอยู่ที่เอ็มบาซี่

เอมเบอร์ซี่พอประมาณสักสิบเอ็ดโมงอะถึงจะ วนกลับมาใหม่
แล้วก็เข้าไปก็เจอคุณประวิทย์ก็เลยไปนั่งคุย

เท่าไหร่ฉันก็รู้เขาแกะเองเขารู้เนอะ

เคไม่อย่าพูดถึงหลักพันสิ
พี่สารภาพด้วยใจเลยรถเมย์

พี่ไม่มีตังค์ติดตัวไปสักสลึงเลย

พี่ก็โทรพี่ก็คุยกับไอ้ลิงบอกลิงพี่ไม่มีตังค์มาเลยว่ะ

แล้วกว่ามันจะมาโคตรนานเลย

มันจะเป็นที่เราจะต้องพูดเรื่องซองกันแบบว่าใครใส่เท่าไหร่
คือมึงไม่ฉีกหน้าตัวเองกันไปเลยมึงใส่เท่าไหร่วะ

ไม่วันนั้นอยากใส่มากกว่านั้นแต่ไม่มีตังค์

แล้วแล้วคนรถก็ไม่มี

เพราะว่าซองที่เราใส่เงินมันมีชื่อเราเขียนใหญ่เยอะๆใหญ่ๆอยู่ไม่ต้องห่วงหรอก
ซองก็ไม่ได้เอาไปขอยืมซองแดงเขาเขียนด้วย

เดี๋ยวของคุณผมจะใส่ให้สามหมื่น

ไม่เผื่อเวลาที่เขาไปซื้อพระพระตรงพระไตมาวางอะผมจะได้ใส่

นั่นมันงานบวช หนุ่ม หนุ่ม เข้าใจเหรอไหม

หนุ่มให้มันมีคนมาก่อนนะ
หนุ่มเนี่ยเปิดฉากอย่างเล้าใจแต่สามเดือนเดี๋ยวเราว่ากัน

นึกออกไหมอะไรที่เปิดฉากอย่างเล้าใจฉันอยู่กับเธอมาเยอะ
ฉันอยู่กับเธอมานานเปิดเปิดฉากอย่างเล้าใจเนี่ยฉันให้เวลาสามเดือนหนุ่ม
ฉันอยากถามเจ้าสาวว่าแล้วพอหลังวันแต่งงานมันมีอะไรมั่งตื่นเต้นไหมยังไง

ก็กลับไปเก็บของแล้วก็หิวข้าวมากพี่ออกไปกินข้าวกันเร็ว

อันนี้เป็นก็คืออยู่ในอยู่ที่เรือนหอของเราเลยไม่รู้

แล้วคุณแม่คุณแม่รถเมย์ไม่รู้สึกแบบ

คือเป็นจีนต้องแต่งสะพ้ายต้องแต่งเข้า

ว่าป๊ากับม้าจะรู้สึกอะไรเลย

แม่ยังรู้สึกว่าเขาเจอแต่พ่อร้อง

แต่พ่อนี่คือแบบอยู่บ้านล้างรถให้อย่างเดียว

ผู้ชายคนไทยแต่งเข้าบ้านเมีย

ต้องแต่งเข้ามาให้แกข่มเหงรังแก่

แต่หนุ่มก็ไม่ให้มายูมีไง

โอ้โหนี่ก็เผา เผาเละหมดเลย

ไม่กล้าพี่มดคุยกับพี่ชอตอยู่ คุยกับพี่ชอตอยู่

นายนายทั้งนั้นเลย

นายคนแรกคือพี่ชอตเหรอ พี่ชอต มีพี่ชอตมีคุณนิดมีใครอีกอะ
คุณประวิทย์ยังไม่เคยร่วมงาน เจอนั่นนะ ยังไม่เคยทำงานใช่ไหมเจอกันวันนั้นนะ
ทั้งหมดอะสายสายงานในแกรมมี่ แต่ทั้งหมดอะ นั่นแหละ
คนที่เป็นอาจารย์คือหนุ่มเพราะหนุ่มผ่านมาหมดแล้วแล้วก็กระเด็นออกไปรอบนึง
แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะ บางที่หนุ่มกระเด็นไปแล้ว
แล้วหนุ่มก็กลับมานะหนุ่มหนุ่มหนุ่มนอกนั้นที่โต๊ะนั้นหนุ่มหมดเลยนะ
กัญชัยกำเนิดพลอยเลยนะ จะอ่านไหมเนี่ย ปลาหมึกบูลิงเนี่ยอ่านข่าวดีกว่า
เอาสักอันหนึ่ง เขาห้ามกินปลาหมึกที่มีพิษมากกว่างูพิษ
งูเห่าอะเธอ บลูลิงอะเธอ มันเป็น หมึกอะไรหมึกบลูลิง
ทำไมจะมาถามหมึก ถูกจับเสียบไม้ปิ้งย่างนี่นะฮะ พลิก มีคนกินไปแล้ว
ร้ายกาดมากเขาบอกว่าห้ามกินเด็ดขาดนะครับ
คือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเขาได้มีการโพสต์รูปภาพเป็นปลาหมึกแบบนี้นะฮะ

พร้อมกับระบุข้อความว่าเตือนภัยสายกินกันหน่อยนะ
บอกจากทะเลมาปฐุมธานี
หมึกบลูริงพิษร้ายกาด

จากทางคุณจันทราพุ่มแจ่ม

แม้ว่าหมึกย่างนั้นจะอร่อยมากก็จริงนะครับ

สำหรับพ่อค้าแม่ขายช่วยแยกกันออกให้หน่อย

ต้องสังเกตไลน์กันด้วย
ถ้าพบว่าหมึกมีลายเป็นวงสีน้ำเงิน
ให้หลีกเลี่ยงโดยด่วนเลยเพราะว่ามันอันตรายมากจริงๆนะฮะ อ่า
พิษนี้นะฮะทนความร้อนสูงถึงสองร้อยองศาเซลเซียส
ดังนั้นแม้ย่างสุกไปแล้วนะครับ
ก็ไม่สามารถทำลายพิษของไอ้เจ้าหมึกบลูลิงนี้ได้
ปัจจุบันนะครับยังไม่มียาแก้พิษใดต่อต้านได้เลย

ก็มีลักษณะคล้ายกับพิษของปลาปักเป้านะฮะ
สามารถพบพิษนี้ได้ในต่อมน้ำลายของปาก
หนวดลำไส้แล้วก็ต่อมหมึกนะฮะ
ชนิดนี้จะทำลายระบบประสาท

แล้วก็ทำให้เหยื่อนั้นตายหรือว่าเป็นอมภาษณ์ได้เลย

มีคนซื้ออยู่แล้วมีคนกิน

บางตัวเนี่ยพิษร้ายแรงมากกว่างูเห่าอะ

แล้วทีนี้ยังไงเราจะ เนี่ยเป็นลายแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
ที่มันเป็นจุดๆลายๆแบบนี้กินไม่ได้นะฮะ ก่อนหน้านี้มีไหม
ตายเลยนะ แต่เราก็เพิ่งได้ยินข่าวไง
ก็กินมาตลอดชีวิตเลยมันไม่เคยเห็น เวรกรรมแล้ว
ริงที่แปลว่าวงนะ ไม่แต่เราส่วนใหญ่เราไม่เคยกินปลาหมึกจุด
ใช่ ไม่เคยเห็น นึกออกปะเราไม่เคยเห็นปลาหมึกจุดๆ
อันนี้เราเพิ่งมาเห็นปลาหมึกจุด ไม่แต่บางคนก็ไม่รู้ไง
คือพอเป็นหนวด ไม่ต้องบางคนไม่รู้หรอกเราเนี่ยก็ไม่รู้
คุณดูสิปรากฏว่าในถุงนั้นเขาบอกมีปลาหมึกจุดหลายต่อหลายตัว
แต่คนที่ซื้อไปแล้วมันจะต้องมีคนซื้อไปแล้ว โอ้โหนี่นี่นี่นี่นี่
เอาง่ายปลาหมึกที่เรากินส่วนใหญ่มันจะต้องเป็นสีขาว ขาวขาวทั้งหมด
ปรากฏว่าไอ้ที่มันเป็นข่าวขึ้นมาได้คือมันมีปลาหมึกจุดเนี่ย
มาขายที่ปฐุมธานีตรงตลาดนัดถ้าจำไม่ผิดนะวันนี้นั่งดูข่าว
หลุดมายังไง คนก็รู้สึกกินแล้วก็มีอาการแพ้
เขาก็เลยไปดูว่าเฮ้ยมีการสงสัยว่าปลาหมึกที่เรากินมันจะต้องเป็นสีขาวล้วน
ถูกต้องไหมฮะไอ้จุดเนี่ยมันคืออะไร
หลังจากที่มีการแชร์เกิดขึ้นเขาก็เลยมีบอกเฮ้ยมันคือพิษนะ มันเป็นพิษนะ
คือพิษมันทำให้เป็นไรวะทำลายระบบประสาททำให้เคลื่อนไหวไม่ได้
ยังไม่มียาแก้รู้สึกจะเป็นที่ปฐุมธานีถูกต้องไหมคะ
ก็คงเหมือนปลาปลากระเป้าอย่างว่าแหละที่กินแล้วชา

แล้วที่สำคัญเนี่ยอันตรายมากเพราะพิษหมึกชนิดนี้นะครับ
แม้ปรุงสุกก็ไม่สลาย
มันสองร้อยองศาใครจะไปเอาไฟที่ไหนจะสูงถึงสองร้อย
คิดนี้ทนความร้อนได้ถึงสองร้อยองศาเซลเซียสนะฮะแม้ย่างให้สุก
ทางเราก็อุตส่าห์อุตส่าห์คุมกันได้นะฮะก็การติดต่อนี่ก็น้อย
ปรากฏตอนนี้มาแรงเลยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงรายก็เปิดเผยว่า
พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวนสองรายที่เมืองท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
อยู่ตรงข้ามกับแม่สายจังหวัดเชียงรายและแอบข้ามแดนมาทางช่องทางธรรมชาติ
ซึ่งทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนกับผู้ป่วยอายุ สิบเก้า ปีที่เราได้ข่าวไปแล้วว่า
อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะคนนี้ติดเชื้อไปแล้ว
โดยหญิงสาวทั้งสองคนเนี่ยเช่าโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สาย
ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ก่อนจะถูกส่งตัวมายังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ผลตรวจออกมายืนยันว่าป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า
หลังจากนั้นก็ติดตามตัวหญิงสาวอายุสิบสามปีมาตรวจอีก

โดยทั้งคู่เนี่ยมีการสัมผัสใกล้ชิดกับ

ทางการเมียนมาร์ตรวจพบหญิงสาวชาวเมียนมาร์คนหนึ่ง

คือใกล้ชิดสุดไอ้พวกรอบนอกเนี่ยยังไม่รู้
นั่งรถโดยสารคันเดียวกันและในร้านสะดวกซื้อก็มีผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยไปใช้บริการด้วย ไปหลาย ที่แต่ยังน้อยกว่าพี่เชียงใหม่ ทั้งนี้หญิงสาวสองรายยังอยู่ในระหว่างการรักษา โอ้โ ฮ ค่ะ
เบื้องต้นพบว่ามีอาการดีขึ้นไม่มีอันตรายใดๆ
เนื่องจากมารักษาเร็วมาไว
ล่าสุดโรงเรียนอนุบาลแม่สายสายศิลปศาสตร์

เนื่องด้วยสถานการณ์เฝ้าระวังโควิด สิบเก้า อำเภอแม่สายเนี่ย
มันลุกลามเลยเนี่ยนะขอปิดก่อนเพราะเด็กมันติดง่าย
แล้วก็เฝ้าระวังเหตุการณ์ตั้งแต่วันนี้ถึงหกธันวาคมเลย

กลุ่มห้องเรียนนางเพจอนุบาลต่างเนี่ยนะฮะ

คือเป็นวงกว้างอะเนอะเวลาไปทีนึงก็มีผู้ใกล้คือที่น่ากลัว
ไม่รู้ว่าที่ได้รับไอ้ไอรถกันแล้วสิบสี่วันกว่าจะรู้ไงใช่ไหมนี่น้อยสุดแล้ว ณวันนี้รถบัสทั้ง
เดียกันพอสมควร เชียงใหม่นี่กักตัวเองกันสุดฤทธิ์เลย
รู้สึกคนที่แบบมีส่วนเกี่ยวข้องมันเยอะไง

ใหม่นี่สองร้อยเก้าสิบคนหรือขึ้นไปสามร้อยแล้ว

สามกว่าแล้วนะฮะอ้าวมาอีกหนึ่งเรื่อง

เดี๋ยวนี้ผมสวยนะ ใช่

ส่งเก่ง เขารู้ คุณส่ง เก่งนะ

ต่างๆแต่งแต่งภาพไหม เออแต่งไหม

อะไรนะโอ้ยนั่นหนักไป
คือทุกคนต้องมีอยู่แล้วแสงช่วยได้ถูกไหมฮะ

ในสตูใช่ไหมใช่เขาต้องเซ็ตแสงอยู่แล้ว

วันนั้นไปแบบเหมือนในโฆษณาเลยอะ
เออเมื่อวานเนี้ยผมพี่เป็นเกาหลีมาเลยเป็นเคอร์เคอร์ ตบปากห้าสิบเอ็ด สองห้าสาม

เอาเอารุดรุดให้รุดหยิบบัตรประชาชนใช่ไหม

ดิผมมั่นใจท่านสุชาติเนี่ยมีคนออกมาคลอดออกมาเนี่ยนะ

อีบ้าฉันหน้าแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ

พี่ห่างกันสิบปีเหรอจริงปะเนี่ย สิบ

เป็นคนเอาฉันมาทำรายการล้วงรับตับแตกกับตีท้ายครัว

เออเอาตรงนางก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ
จริงไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกเออ

ไม่ใช่หมายถึงว่าที่มาเอารายการทีวีนางเป็นคนทำ
เสร็จแล้ววันดีคืนนี้ก็อยู่ด้วยกันมาก

ก็เปิดบริษัทด้วยกันแล้วก็ตีกระโดดตีกันไง
แล้วตอนนี้ตอนนี้แยกบริษัท
ไม่ต้องทำอะไรด้วยกันอีกแล้วจะตีกันแล้วไม่เผาปี

เหรอพรุ่งนี้ ว้าว ว้าว คุณผู้ชมจะถามเรื่อง ใช่ ระเบิด รายการระเบิด
อะไรพี่หนุ่มอะ ไม่รู้อะ เพราะอะไรรู้ไหม ฉันอยากจะเอออยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ อยากจะพูดอะไรอยากจะทำอะไรยกให้ไปเลยเอาไปอยากทำอะไรทำไป อ้าว ไอ้คุณนายคะ อยากพูดอะไรก็พูดเลย ทำไมอะ งั้นพรุ่งนี้ไม่ต้องไป เดี๋ยวไปทำพิธีกรเอง เออนางอยากจะไปก็ไปให้ทำอะไรก็ทำไป

บอกว่าโรงเกลือเนี่ยคึกคักเพราะคนเนี่ยแห่ไปซื้อเสื้อมือสอง
ไม่แต่ตอนนี้ที่เขาบอกลงเกลือคึกคักจริงคือ
ไอ้พวกเสื้อฮาวายอะ อืมอุ้ยอุ้ย ไม่

ไม่บอกเชียร์เมื่อกี้ อ๋อเชียร์

ที่ตลาดโรงเกลือเนี่ยนะครับต่างคนก็แห่กันไปซื้อเสื้อหนาวมือสองกันเนี่ย

เพราะว่าเอามาแขวนกันเดี๋ยวคนเขาคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องหนาว

คือว่าพี่แต่มันก็มีทีท่าจะหนาวจะหนาวมันก็ไม่หนาวอะ
มันก็เย็นเบาเช้านิดเดียวแล้วก็คือไป

แต่ตอนเย็นก็โอเคนะ ตอนเย็นมันก็ไม่ได้ร้อนอบอ้าวอะ
ซึ่งวันนี้แม่ค้าเสื้อผ้ามือสองชาวกัมพูชาบอกว่าดีใจมากที่ตลาดลงเกิน
อากาศเริ่มหนาวแล้วคือต่างจังหวัดอากาศลมเย็นมันมาจริง

ไปมาเกาทุกปีติดลบเนาะหลังไปมาเกาไม่หนาวเนาะกัญชัยเนาะ

ฉันไปกับหนุ่มติดติดลบเม

ไม่ใช่ไปเนี่ยคือติดลบกันเลยนะไม่ออกจากโรงแรมกันเลย

เมื่อก่อนเนี้ยคือไปมาเกาะเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น

ก็ไม่หนาวอะไปปีใหม่ก็ไม่หนาวแล้วนะหนุ่มเนาะ

เขาก็บอกว่าทุกวันนี้สินค้ามันก็

เมื่อก่อนเนี่ยตามจตูจงจตูจักรตามตลาดเขาจะไปรับของจากโรงเกลือเนี่ยมาขาย
ปรากฏว่ามันไหม้แล้วไงโควิดผ่านมาทุกอย่างเงียบ
เงียบเนอะทางด้านผู้กำกับการนะฮะสพคลองลึกเนี่ย
เขาได้ออกตะเวนป้องกันเหตุภายในตลาดโรงเกลือเนี่ย
กัมพูชาเนี่ยแล้วก็นักท่องเที่ยวก็รณรงค์แน่นอน

ชายแดนนู้น แล้วเราก็กำลังตอนต้องเฝ้าระวังกันอย่างหนัก

เพราะชายแดนที่ติดทางฝั่งนั้นทั้งหมด
มันไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินเข้าเส้นทางธรรมชาติเนี่ยมันง่ายสุด
อย่างนี้เห็นไหมเขาก็ทำงานที่ฝั่งฝั่งฝั่งพม่า แล้วก็กลับมา
ใช่ ลูกชายพี่วางแผนเลยหาข้อมูลแล้วส่งมา
วันต้องกักมีมีทุกราคาตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักพันหลัก

มีแสนหกอยู่โรงแรมนึง
แสนหกสิบสี่วันนะ แต่ถ้าพี่ไปเยอรมันพี่ไม่ต้องกักตัวเราเป็นประเทศปลอดภัย ที่ฝั่งเมียนมานี่เขาข้ามมา

แต่ว่าลูกมาเลยให้พี่ไปแต่แบบไม่ขึ้นแต่พอแม่กลับมาแม่ก็เงียบไปสิบสี่วันเลย
อื ม โดน กักตัว
เป็นบ้าตาย ช่องทางธรรมชาติมันมาง่ายขนาดนั้นหรอคุณแม่เนาะ

บางคนก็ว่ายน้ำมา มันก็ไม่ได้ยาก เพราะว่าเขาอยากจะมา ก็อย่างอย่างสี
คนสี่คนที่ถูกจับล่าสุดเนี่ยที่ข้ามมาเนี่ยก็คือเหมือนกับเขาก็เขียนไงว่า
หนึ่งวันนี้ฉันเดินป่ามาแล้วก็มาจ้าเอ๋เมืองไทย
แต่เป็นคนไทยเองแหละข้ามไปทำงานฝั่งตรงข้ามแม่สอด

มีทั้งคนไทยมีทั้งต่างชาติ
ที่เหมือนกับเขาไปเก็บค่าหัวคนละห้าพันถึงสองหมื่น

แล้วก็คือสี่คนนี้คือทำงานอยู่ฝั่งตรงข้าม

แล้วก็คือข้ามน้ำมาก็ถูกจับเรียบร้อย

นี่วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าข้ามแม่น้ำมาจ้าเอ๋เมืองไทย

ไม่มีเป็นสาว อันนี้ไม่มีคนติดโควิดเลยใช่ไหม?
กำลังตรวจสอบอยู่แต่มีหนึ่งในนั้นเป็นสาวสอง

ก็ที่ที่ว่าเขาบอกมีไข้ไปตรวจแล้วไม่ใช่เหรอวะ

ตอนนี้คือมันจะต้องไล่ตั้งแต่เอาจริงไปที่บาร์

ปรากฏว่าวันนี้เชียงรายเนี่ยเราเพิ่งมายอมรับว่าเราเจออีกสองถูกต้องไหม
ข่าวที่เรานำเสนออย่าไปสับสนเพราะว่าตอนแรกมันเป็นข่าวที่เชียงใหม่หมดเลย
ฉะนั้นก็ต้องไปไล่กันอีกว่าไอ้สองคนนี้มันไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับใคร
สองคนนี้จะปลอดภัยหน่อยกว่าคนที่หนึ่งที่เจอ
เพราะคนที่หนึ่งเนี่ยก็คือเหมือนแบบไปไปเที่ยวไปทั่วนู่นอะไรอย่างเงี้ยแต่สงคราม
สองคนนั้นที่ไปเจอที่เชียงรายเนี่ย คือพอเขารู้ตัวเนี่ยเขาก็เลยไม่ออกไปไหน กักตัวเลย
เพราะเขารู้ว่ามีคนที่เป็นไข้มีคนมีคนที่เป็นเขาก็เลยไปตรวจแล้วเขาก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แค่ในห้อง
เขาบอกว่าจะหายเร็วเพราะว่าเข้ามารักษาตัวไวคือมันรักษาได้
นอกจากว่าเราจะเป็นโรคปอดหรือว่าอายุ มากเงี้ยคือตอนนี้มันมันมันรักษาได้แล้วล่ะ ค่ะ
แต่ไม่เป็นก็ดีกว่าเพราะถ้าเป็นไอ้เชื้อตัวแรงเนี่ยมันทำลายปอด จะเป็นตลอดชีวิต
เอ้าพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวแปลกทั่วไทย

ยังไม่ตื่นเหรอ เหรอ ตื่นแล้ว แต่ยังง่วงอยู่ หลวงปู่

แม่ฉันก็เพิ่งเคยเจอพิธีกรอย่างเงี้ยจริง จริง เขาเป็นผู้ประกาศอิสระ คนที่ทำอะไรก็ได้มีอิสระในการทำอะไรทุกอย่าง
บางทีมันทำงานตอนฉันมันกดดันไงนึกออกป่ะตอนเย็นมันเหมือนจะ ไปอาศัย เนี่ยใส่เสื้อเป็นท่านสุชาติอีกแล้วเนี่ย เนี่ยดูดิ กำลังจะอ่านพระเกจิมรณภาพเดี๋ยว ผู้รายงานข่าวนะฮะรายงานว่าหลวงปู่ทองประภา
อีสานใต้ที่วัดบ้านคูบจังหวัดศรีสะเกษละสังขารอย่างสงบ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของคณะศิษยานุสิตที่ทราบข่าวนี้ค่ะ
นายวุฒิชัยภัยบุญเจริญลาบลูกศิษย์ก็เปิดเผยว่า
ที่หลวงปู่ทองจะมรณภาพได้มีอาการแน่นหน้าอกเหนื่อยล้า
ด้วยโรคชราภาพโดยลูกศิษย์ที่ดูแลใกล้ชิด
นำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นก็กลับมาพักฟื้น
กุฏิวัดได้หนึ่งสัปดาห์ก็มีอาการทรงตัว
ที่ช่วงเช้าท่านจะมีอาการเสมหะติดคอ
พระลูกวัดที่ดูแลอาการก็ปลุกเรียกหลวงปู่
เรียกอยู่นานหลายครั้งก็ไม่ตื่น
ก่อนจะพบว่าท่านมรณภาพอย่างสงบ
เบื้องต้นคณะกรรมการวัดยังไม่ได้ประชุมหารือ

เนื่องจากเพิ่งมรณภาพได้ไม่นาน
อย่างไรก็ตามหลวงปู่ทองเป็นพระเถระที่สันโดษ
พูดน้อยมีความเป็นอยู่อย่างสมรรถะเรียบง่าย

ถ้าหากว่ามีผู้ที่นำจีวอนมาถวาย
ท่านจะให้พระภิกษุรูปอื่นแทน
โดยวันที่ ยี่สิบสอง กันยาเนี่ยณเดชน์คุกิมิยะแล้วก็แม่แก้ว

ตอนนี้ท่านก็ละสังขารไปแล้วอย่างสงบ
รวมสิริอายุก็หนึ่งร้อยสิบห้าปี

ก็สงบไปอย่างสงบกันละ

หมอปลาหมอปลาไปบุกพิสูจน์อาถรรพ์
เอามาพลึกกันทั้งบ้านจริงมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่า

ผีโรงผิดผีโรง

จังหวัดอ่างทองเขาป่วยเป็นโรคอมพลึก
เกือบทั้งครอบครัวรวมสี่คนด้วยกันค่ะ
เหลือเพียงหลานคนสุดท้องที่ยังคงปกติอยู่
แต่เมื่อคลอดลูกออกมาก็ไม่สมบูรณ์อีก

ทำให้เชื่อกันว่าบ้านหลังนี้ผิดผีโรง
ล่าสุดหมอปลาเลยต้องลงพื้นที่นิดนึงค่ะ

โอ้โหใส่เสื้อยืด เสื้อเสื้อ โอ้ นุ่มนุ่มนุ่มนุ่มนั่น

เดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมสนใจไอ้ติมากกว่าไอ้ติไอ้ติข้างๆหมอปลาเนี่ย นี่นะ

คนที่ใส่ที่ห้อยหน้ากากอะไร นี่ขวามือขวามือ
ติติไทยรัฐนี่ติไทยรัฐ ทำข่าวทำข่าวนิดนึง

เขาเดินเข้าไปถึงปุ๊บหมอปลาทักเลย
ข้างหลังติใครหล่อน่ะ นั่นนั่นนั่น ยังไงหมอปลาทักว่าไง

หลักโหรศาสตร์ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี
เอาแล้วป้าดูห่วงจุ้ยได้ด้วย

แล้วก็ นี่เหรอเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
ความสามารถพิเศษมาอีกแล้วเหรอ เขาบอกว่า
ว่าจะทำให้สิ่งชั่วร้ายเนี่ยพุ่งเข้ามาในบ้าน
ไงเขาข้างหลังนั่นน่ะปลาใครอะใส่เสื้อหมอ
เขาบอกว่าจากตรงนี้หน้าบ้านเสร็จเรียบร้อย

เคยมีการจัดพิธีเส้นไหว้ผีโรง
แต่ก็ไม่ได้สัมผัสหรือเจอดวงวิญญาณ
ด้านหมอปลาก็เลยเปิดเผยบอกว่าตนแนะนำให้เลิกไหว้ผี

เพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่ไหว้นั้นคืออะไร

เป็นเพราะบรรยากาศภายในบ้าน
พอมีคนล้มป่วยก็เกิดความเครียดไง
พักผ่อนไม่เพียงพอจึงเป็นตามกัน
นี่แบบวิทยาศาสตร์ ใช่
จะเป็นวิทยาศาสตร์ขึ้นมาอีกงง
ปราจะเป็นวิทยาศาสตร์ขึ้นมาอีก
ที่แบบว่าสาวคาราโอเกะเธอ
สาวคาราโอเกะไปปุ๊บปะอุ๊ยไม่ไม่อ้วก
ใจอะไรอย่างนั้นไงไม่ได้เป็นเรื่องศัยศาสตร์มากเขา
มีลูกกรอกหมูด้วยนะนี่ลูกกรอกหมูที่มีการเลี้ยงเอาไว้เขาบอกว่าก็เอานำไปทิ้งไปทิ้งบริเวณวัด
มีการสอนวิธีการกายภาพบำบัดให้คนในบ้านด้วย หนุ่มฟังปลา listen to ปลา ไม่หรอก
แต่บอกให้นะผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอะไร ฟังฟังฟัง
เข้าใจไหมมันคือเชื้อโรคหรืออีกอย่างหนึ่ง กายธาตุเนี่ยมันต้องย่อยสลายอย่าเอาไว้
เลย นะ ใช่ เพราะว่าตอนแรกเขาพอนั่นก็เป็น เออไม่เป็นไรนะแนะนำเลยหนูเอาไปไว้บริเวณวัด นะแต่ไอจิตวิญ

มีหรอก หมูลูกหมู หมูที่มันออกมาเหมือนรกใช่ไหมรกรกเหมือนรกเหมือนรกแมวรกแมวที่เขาบูชา เห็นไหม นะไม่แต่ว่าหมอปลาเขาแนะนำเขาบอกว่าลองดู
ลองแบบทำกายภาพบำบัดเผื่อผู้ป่วยจะฟื้นตัวได้ดีขึ้น

นี่ รักษาตามกระบวนการเข้าไป

เงินน่ะคือโอเคอันนี้เชื่อเชื่อ

เลี้ยงมาตลอดจนหลังโควิดอะ
เขาก็ไม่มีเงินจะซื้อของที่จะไหว้

ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่ไม่มีปีนี้ก็ไม่ต้องไหว้
พูดปุ๊บอีกวันหนึ่งปั๊บเลยค่ะเอามาพึกค่ะ

คือผลงานการแสดงใหม่ของปามาอีกแล้ว

พดกระทวนลง เออพดหาว่าฉันปั่นให้เด็กออกจากพดว่ะ เหรอ พดวันนี้คืนนี้ก็บอกว่ากูปั่นให้เด็กออกจากพดว่ะ พักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับ
มาเล่าให้ฟัง ใช่ นะฮะก็มาดูข่าวของคุณพจน์อานนท์กับคุณนิกคุณาทิพย์ ไม่ คุณรู้จักไหมเป็นใคร

นิกนี่ก็เหมือนเป็นดาราคู่บุญเขานั่นแหละ

พี่เหมียวเธอคิดถึงบรรยากาศอย่างนี้ไหม

โถ อย่ายอมสิเธอต้องต่อสู้ อ่านไป
เวลาจะหมดแล้ว เรื่องนี้เพื่อนสนิทหน่อยไง
พจน์อานนท์นิคุณาทิพย์
ตีกันเรื่องปมฆ่าตัว

คู่เนี่ยเปิดเผยว่าก็คุยกันแล้ว
เพราะว่าเราก็ต้องยกโทษให้เด็กนะ

แต่ตอนแรกที่พจน์บอกไงก็ไม่ยอมนะ พจน์บอกงี้ไงมดดำเธอเอาไปออกรายการมาเธอก็เข้าคุกด้วยอ้าวพจน์ให้กูเข้าก็จะไปไปนะใช่ไหมใช่ไหมเธออยู่เนาะถ้าสมมติเอามาปุ๊บนางจะจับฉันขึ้นศาล ว่า เหมือนกันแกก็โทรหาผม อย่าเอาไปออกถ้าออกก็ต้องก็ต้องฟ้องโดนฟ้องนะ เหมือนกันค่ะ ตอนนี้บอกว่าคุยกันได้แล้วก่อนที่ผ่านมาไม่คุยกัน
ยาพี่อยู่เขาบอก เอางี้ที่ผ่านมาทั้งหมดเด็กมันก็แบบไม่มีงานใช่ไหมล่ะ
เด็กมันก็เลยมาขอโทษพจน์พจน์ทำถูกแล้วที่พจน์ให้อภัยเด็ก
คนต้องทำบุญเข้าใจไหมให้อภัย
หนุ่มก็ต้องฝึกตามพจน์ไปบ้างว่าคำว่าให้อภัยมันเป็นยังไงหนุ่มเข้าใจไหม

หนังตอนนี้มันแค่เปิดหน้ามันยังไม่ได้สร้าง
คือเด็กมันไม่มีงานพี่เข้าใจหนูไหม

ก่อนหน้านี้คือวัยรุ่นมันใจร้อนอะ
มันใจร้อนปุ๊บมันก็อะไรก็ไม่ยอมอะไรก็ไม่ยอม

เออปรากฏหลังตอนนี้เคลียร์กับพจน์ปุ๊บ
พจน์ก็ใจอ่อนพจน์ลึกกับปากร้ายแต่ใจอ่อน

เนี่ยฉันก็สงสารมันเธอไปสงสารมันทำไมเธอ

ฉันชอบชอบเพราะเห็นพจน์ชอบใส่แบรนด์เนมแล้วเธอเนาะ
เอาเงินซื้อแบรนเนมส่งให้เด็กอุ้ยไม่ได้สิ

ฉันไม่รู้ฉันก็รู้อย่างเดียวว่าตอนที่นาง คือมาเต็มแม็กเลยนะ
ก็ถามนี่ไงไอ้เรื่องคดีความเนี่ยจะต้องเอายังไง
นางก็บอกไอ้เรื่องคดีความเนี่ยก็ต้องรอดูทางศาลก่อน
ให้มันเป็นไปตามกระบวนการนางกล่าวอย่างนั้นแต่
จริงก็ไม่ได้มีอะไรนิกมันก็ไม่ได้มีอะไร
แค่เราไม่คุยกันว่ะหนุ่ม เดี๋ยวสิ เดี๋ยวก่อน

ก็พจน์อานนท์เนอะนี่อะไรเนี่ย
กับฉันนางก็ตี งงทุกวันนี้

สิบเอ็ดวันสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด อะไรคุณจะชวนกันล้างตู้เย็นอีกแล้วเหรอ

แต่ตอนนี้พี่ก็คุยกันดีแล้วนี่ถูกไหม
เขาเดี๋ยวก็ตีแต่ไม่อย่างฉันกับเขาตีกันทุกวันไงเธอ

คนนั้นก็มีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าอ้าวหนุ่ม
ทีอะโทรมาหนูก็คิดว่าหนุ่มโทรมามีเรื่องอะไรเนี่ยเออ เนี่ยถามหนูได้ยังไงอย่างเงี้ย
ฉันก็ไม่ได้รู้จักกับเขาแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขาโดนหรือเปล่า
เห็นเขาบอกว่าดูแบบหน้าเขาจะดูนิ่งอะไรอย่างเงี้ผมก็อยากรู้ไง

มันรู้แล้วมันมีประโยชน์อะไรต่อเราหรือเปล่าวะ

หนูเห็นอะ อีนี่มึงแว้งกูอีกแล้วนะ หนูเห็นคุณแม่เล่าให้ทุกข่าวจริงอะ
กูระวังซ้ายแล้วอุ้ยฉันดีใจมาก

เอาแล้วไหนข่าวแปลกประหลาดอยู่ไหน อ้าวมา เกิดอะไรขึ้นน่ะพี่วุ้นอ๋อเมื่อกี้นี้ งานแต่งงานรถเมล์เห็น เออก็ใช่ไงก็จะไปถ่าย

ใช่กินกึบเลยใช่ คือพี่วุ้นวันนั้นเขามางานแต่งงานหนูเสร็จ
ก็คือเขากลับไปถ่ายรายการกับพี่มดดำต่อ เออเขาต้องไปด้วยกัน แล้วก็มีข่าวที่แจ็คเป็นลม อ๋อ แล้วที่ไปส่ง
ก็นั่นแหละนั่งรอวุ้นเส้นนะ ไอ้บัว ไม่เกี่ยวสิ

ไปให้มันด้วยวุ้น นี่
มาดูแลตัวเองให้สวยให้ดูดี
ผมขอโทษนะสมมุติคุณตอแหลมากเลย

คุณแบบ สุดๆเลย แล้วเปลี่ยนเสียงโทนเสียงนะกำลังจะอุ้นอย่างนี้ เราก็ต้อง ตวัดเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย ถ้าวันนี้หนุ่มได้เออค่าตัวนะฉันจะลาออก กี่ข่าวมันโยนไปกี่ข่าว มันโยนมาให้ทุกข่าวเลย
มันไม่พูดอะไรเลย มันคอยเสี้ยมให้แตก เสี้ยมให้จม แต่ตัวมันไม่ทำอะไรเลย ถ้าวันที่หนุ่มได้ค่าตัวนะแองจี้ ไม่สองอย่าง ด้วย ดำไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ขึ้นค่าตัวก็ต้องลาออกล่ะงานนี้ เดี๋ยวเขาขึ้นค่า
ตัวให้คุณ อ่ ดีไหมชอบไหม เออ เป็นค่าตัวโอเค แต่ไม่ลดของหนุ่ม เสียงเปลี่ยนอีกแล้วอะมดดำอะวันเสาร์เห็นเป็นอย่างนี้เลยนั่งข้างกันกระนุ้งกันนิ้ง การแสดง นี่คือการแสดงอะ ไม่แต่ถ้ามุดหนุ่มได้ค่าตัวเทปเนี้ยยังไง

พรุ่งนี้รวยเรารอต้อนรับเศรษฐีใหม่กันนะคะ